คุณผู้ชมช่วยกันตามล่าผู้ชายคนหนึ่งเขาใส่เสื้อฟุตบอลเบอร์เจ็ดนะ
แต่เขาไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิง

ก็เป็นภาพที่ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์
นี่ไปจอดไว้ข้างนั้น
หลุดกล้องไปหน่อยแล้วก็เดินเข้ามาที่หอพักจะเห็นว่าเขาเนี่ยรูปร่างสูงสูงใหญ่เหมือนกันนะ
อายุสักประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปีประมาณนี้แหละครับ
สวมเสื้อฟุตบอลเบอร์เจ็ดใส่กางเกงกีฬาสวมหน้ากากอนามัยและหัวกินเกลียนหน่อย
เดินไปที่ราวตากผ้าที่หน้าห้องของผู้หญิงคนหนึ่ง
หยิบชุดชั้นในผู้หญิงไปใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็เดินวนไปวนมา
อีกด้านหนึ่งของห้องพักก่อนจะยกทีนี้ยกไปทั้งพวงอะครับ

เขาใช้เวลาการก่อเหตุสักสามนาทีได้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนทุ่มกว่าของวันที่สิบห้าเมษายนที่หอพัก
ที่หมู่เก้าตะบนท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรี
ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้

ก็ซักผ้าแล้วก็ไปตากชุดชั้นในไว้หน้าห้อง
ในพวงที่ตากผ้ามีมีทั้ง

แล้วก็ของแฟนของเขาที่เป็นชุดชั้นในผู้หญิงด้วย

ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากตามตามให้เจอนะ
เพราะว่าหลักฐานในวงจรปิดมันจับภาพเอาไว้ได้นะฮะ
ล่าสุดก็เลยเตรียมนำหลักฐานที่ได้มา
ไปแจ้งความกับตำรวจที่เมืองจันทบุรี
ให้ติดตามคนร้ายดำเนินคดีให้ได้

ไม่รู้ว่าโจรต้องการของใครกันแน่